ตอนนี้หลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยก็เตรียมที่จะจัดกิจกรรม
เนื่องในวันเด็กแห่งชาติเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมแล้วนะคะ

พื้นที่ก็เตรียมที่จะจัดกิจกรรมวันเด็กค่ะ
ไปดูสองจุดสำคัญในกรุงเทพมหานคร
นั่นก็คือที่ธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็ที่รัฐสภาค่ะ
ถ้าเกิดว่าดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้

ไม่ต้องไปดูไดโนเสาร์ไกลถึงขอนแก่น

ตอนนี้ไดโนเสาร์บุกธรรมเนียบรัฐบาลแล้วนะคะ
ไลท์ปีนี้ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนอกจากทุกปีที่ผ่านมา
ก็จะเปิดให้เด็กได้มีโอกาสนั่งเก้าอี้ของนายก

เพราะว่าเขามีการนำเก้าอี้โต๊ะนักเรียนของนายก
สมัยที่เรียนช่วงวัยมัธยมศึกษา

อยากนั่งไหม ดิฉันอยากนั่งเหมือนกัน อยากให้ลูกชายนั่งเหมือนกัน อยากคุณ
นั่งแล้วเรียนเก่งเหมือนนายกก็อยากให้นั่ง
ไปดูจุดแรกกันก่อนนะคะที่รัฐสภาค่ะ
คุณผู้ชมคะมีการจัดเตรียมงานวันเด็ก
ซึ่งเยาวชนจะได้เข้าชมห้องประชุมรัฐสภา
เพราะมีการจัดฉายวิดิทัศน์เกี่ยวกับการทำงานของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

รวมถึงการทำงานของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท.
รวมทั้งจัดกิจกรรมนำชมพิพิธภัณฑ์รัฐสภา
รวมถึงมีของที่ระลึกแจกเด็กด้วยนะจ๊ะ
มาดูสิ่งที่อยู่คู่กับวันเด็กนั่นก็คือคำขวัญวันเด็ก

ปีนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบไปแล้ว
ใช่ไหมคะนายกรัฐมนตรีก็มอบคำขวัญวันเด็กปีนี้
คือเด็กดีหมั่นเพียนเรียนรู้สู่อนาคต
แต่ว่าที่สนชรัฐสภาเขาก็มีการมอบให้เหมือนกัน
นายพรเพชรวิชิตชนลชัยประธานสนชบอกว่า
ปีนี้มอบคำขวัญวันเด็กให้ก็คือ
รักความเป็นไทยไฟใจศึกษารู้จักหน้าที่

ขณะที่สปทเขาก็มีให้เหมือนกันนะคะ
ร้อยเอกธินพันธ์นาคตะประธานสปท.
ก็มอบคำขวัญวันเด็กปีนี้บอกว่า
เด็กไทยฝ่ายเรียนรู้เชิดชูคุณธรรม
ก้าวนำการปฏิรูปประเทศ
นี่มีติ่งเรื่องของการปฏิรูปมาด้วย

ไปดูบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันบ้างนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีการเตรียมเต็นต์ต่าง

เพื่อให้เด็กได้มาร่วมกิจกรรมในวันเสาร์
ที่เก้ามกราคมนี้อย่างคึกคักแล้วค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำกางเต็นต์
เพื่อเป็นการจัดบูธจัดกิจกรรม
พร้อมมีการนำไดโนเสาร์มาจัดวางบริเวณสนามย่าสวนหย่อม

แล้วก็นายกรัฐมนตรีท่านเป็นขวัญใจของเด็กด้วยนะ

ก็เด็กก็จะได้มีการเข้าพบนายกรัฐมนตรี
โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่มีผลงานดีเด่นนะคะ
ก็พากันมาถ่ายรูปปั้นไดโนเสาร์
แล้วก็พูดคุยกับนายกรัฐมนตรี

ไฮไลท์สำคัญพิเศษปีนี้

ให้เด็กไปนั่งเก้าอี้นายก

แต่ปีนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าพิเศษหน่อย

ที่สมัยที่ตนเองนั้นเรียนมัธยม

แล้วก็ ชื่นชมกันด้วยนะคะ

ก็ไม่มีกลับมือเปล่าแน่นอน

นายกรัฐมนตรีได้เตรียมของขวัญ
แจกเด็กจำนวน สามพัน ชุด
โดยแยกสำหรับเด็กพิเศษอีก สามสิบ ชุดด้วยค่ะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ได้มอบโอวาส

ในวันเด็กแห่งชาติปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ

จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คน
โดยเน้นย้ำให้ทุกคนรู้จักหน้าที่ของตัวเอง

การไปรูปนั้นจะต้องเริ่มจากตัวเองก่อนทั้งสิ้น
หรือโดยใช้คำสั่งมาตราสี่สิบสี่ได้เลยมันใช้ไม่ได้
เพราะมันเป็นความสมัครใจของทุกคนที่จะไฟดีมันเพียนหาความรู้อย่างต่อเนื่องตลอดการพัฒนาตลอด
ช่วงอายุเราอย่าทำตัวเหมือนปลาทอง
ปลาทองก็มีสมองแค่นั้นแหละ นะ
แล้วก็ตัวเล็กกับปลามันสมองมันน้อย
มันจะคิดน้อยไม่ต้องคิดอะมันเป็นธรรมชาติมันเป็น
เขาเรียกอะไรล่ะตามสัญชาตญาณ
หิวก็กินวันๆทำอะไรเห็นป้าทองทำอะไรไหม
ว่ายน้ำอ้าปาก อะไร สูดอากาศปล่อยวอด
แล้วกินอาหาร เออออกมา มีแค่นั้นชีวิตอะ
เราต้องมีมากกว่าปลาทองอีกหมื่นเท่าอะ
ต้องทำมากกว่านั้นนะ ไม่ใช่หากินอย่างเดียว
หากินเผื่อพ่อแม่เผื่อคนอื่นอีกเผื่อสังคม
เยอะแยะหมดนั่นแหละคือภาระรับผิดชอบของท่าน
ส่วนความเคลื่อนไหวบนโลกออนไลน์ของนางสาวยิ่งลักษณ์

ก็เป็นภาพขณะที่พาเด็กชายสุภเสกอมรชัด
หรือว่าน้องไป๊ลูกชายเนี่ยไปเที่ยวพักผ่อน
เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ

วันก่อนพาน้องไป๊แวะไปเยี่ยมชมศูนย์ศึกษาวิจัย
และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งก็เป็นที่แรกที่ค้นพบโครงกระดูกไดโนเสาร์ในประเทศไทย
แล้วก็เป็นที่แรกที่มีไดโนเสาร์เคลื่อนไหวได้
นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆให้ได้ชมกันด้วยค่ะ
วันเด็กปีนี้อย่าลืมพาเด็กมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ
แฮชแท็กเก็บมาเล่าค่ะ